หนองเสือปฐุมธานีหน่อยอันนี้แปลก
จู่มีคนบอกว่าน้องผู้หญิงอายุสิบห้าปี

น้องเนี่ยโอ้โหคือลักษณะศีรษะผิดรูปเลยค่ะ
ปูดบวมแล้วเลือดเกลอะเต็มไปหมดเลยที่หัวเนี่ย
ตอนแรกคิดว่าใครทำร้ายร่างกายน้องหรือเปล่าคุณผู้ชม
เพราะว่าน้องอยู่กับคุณย่าวัยเจ็ดสิบปี
แต่พอไปตรวจสอบเชิงลึกแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่แบบที่หลายคนคิดนี่ค่ะ
นี่คือต้นเหตุทำไมน้องเนี่ยศีรษะหัวปูดบวม
แล้วลักษณะคือผิดรูปเลยนะคะแล้วเป็นแผลเรื้อรังแบบนี้
คือถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เห็นแบบนี้คิดว่าอ้าวใครไปทำร้ายน้องหรือเปล่า

ถูกไหมคะเราไปตรวจสอบแล้วไม่ใช่นะคะ
นี่คือน้องเนี่ยทำร้ายตัวเอง
ศีรษะเป็นแบบนี้ไปแล้ว ใช่ค่ะแล้วคุณเดี๋ยวจะเห็นนะ
เลือดเนี่ยเกลอะกรังเต็มฝาผนังไปหมดเลยอะ
เลือดออกอะเปลือไปหมดเลยนะคะ

สุดท้ายแล้วฝ่ายปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ

บึงชำอ้อหนองเสือปฐุมธานีนะคะ

คุณย่าชื่อว่าคุณอุบลสังน้ำมนต์อายุเจ็ดสิบปี
หลานสาวที่บอกว่าเป็นผู้พิการทางสมอง
ชื่อว่าน้องแจ๋วน้องอายุสิบห้าปีค่ะ
พฤติกรรมของน้องคือมักจะใช้หัวโขกกับพื้น
แล้วก็ยังสังเกตว่าใบหน้าของน้องเนี่ยมีรอยฟกช้ำบวมด้วยนะ

คุณย่าอุบลเล่าบอกว่าหลานสาวเป็นผู้ป่วยพิการทางสมอง
ตั้งแต่อายุสักประมาณหนึ่งขวบเศษ

น้องไปประสบอุบัติเหตุตกจากรถจักรยาน

ใช่ค่ะจากนั้นน้องก็มีอาการทางสมองมาตลอด
แล้วทุกครั้งที่อาการกำเริบรู้ไม่พอใจอะไรนะ
พฤติกรรมของน้องคือจะคว่างปลาสิ่งของรวมทั้งทำร้ายร่างกายตัวเอง
ด้วยการจิกถึงดึงผมอาการไอ้พวกนี้ก็รุนแรงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
จากแค่จิกหัวจากแค่ถึงหัวตัวเองนะ
กลายเป็นว่าใช้หัวเนี่ยโขกไปกับพื้นโขกไปกับกำแพง

เลือดเห็นไหมน่ะ เห็นไหม

อ๋อเหตุผลที่ต้องโกนผมเพราะว่าเขาชอบดึงผมตัวเอง
ใช่แต่พอดึงผมไม่มีผมแล้วก็เอาหัวโขกผนังบ้านเนี่ยนะ

คุณย่าอุบลบอกอีกว่าคือพ่อของหลานสาวต้องโทษอยู่ในเรือนจำ
ส่วนแม่เนี่ยไปมีครอบครัวใหม่แล้วคุณย่าเองก็ไม่ได้มีอาชีพอะไร
ความเป็นอยู่ก็ยากลำบากนะฮะไม่มีเงินพาหลานไปรักษาตัว
ยืนยันนะคะยืนยันอีกสักครั้งหนึ่งว่า
ย่าไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายหลานสาวเพราะฉะนั้นอยากร้องขอวอนขอ
ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหน่อยยื่นมือเข้ามาช่วยหน่อย

พมพมพมในพื้นที่ลงไปตรวจสอบหน่อยดีกว่า
ค่ะ มาล่าสุดเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยี่ยนครอบครัวน้องแจ๋วแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้สักประมาณช่วงบ่ายนะคะ
นำเข้าของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคถุงยางชีพเนี่ย

ทางอบจบอกว่าเดี๋ยวจะประสานเจ้าหน้าที่นี่ไง

จะประสานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ให้เข้ามาดูแลแล้วก็เตรียมสร้างห้องพักให้กับน้องแจ๋วต่อไป
ส่วนใครที่ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้โหสงสารจังเลย
ก็เอาข้าวของเครื่องใช้มามอบให้ได้นะคะ
สามารถประสานกับคุณวินัยดีแล้ว
คุณวินัยเป็นใครเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สามในพื้นที่
หรือโทรไปก่อนได้โทรไปสอบถามได้นะคะ

ผมว่าเรื่องของการรักษาก็ต้องช่วย

เพราะว่าน้องก็ยังคงมีพฤติกรรมเอาหัวตัวเองโขก

ไม่รู้ว่าจะรุนแรงมากกว่านี้หรือเปล่าด้วยนะ